เกิดประเด็นดราม่าจนแฮชแท็กเนี่ยติดอันดับในทวิตเตอร์เลยนะคะคุณผู้ชม
คือหนูรัฐเนี่ยเขาเป็นดาวตลกนะที่เขาทำคลิปวิดีโอแล้วคือ
ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าหนูรัฐธิดาพรเนี่ยนะคะ
มีความผิดปกติทางการได้ยิน
แล้วก็จะมีลักษณะคือการพูดจะไม่ค่อยชัด
พูดแบบแปลกแต่เธอเป็นคนตลกพูดแบบ

แล้วก็ทำให้ชาวเน็ตที่ดูชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบเธอ
จนเธอมีโอกาสได้มาเล่นหนังด้วยนะ
กับสงกรานแสบสถานโลกันนะกับแม่สีตางคุณจำได้ไหม
สิตางสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ไลฟ์สดนะคะที่ลงอยู่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
จะมีเน็ตไอดอลสองคนก็คือ
คุณนาราเครปกะเทยกับคุณหมวยโซฮอต
เขาถ่ายคลิปวิดีโอแกล้งแต่งหน้าหนูรัฐแบบแรงอะคุณ

แล้วก็มีคำพูดคำจาที่คล้ายกับเป็นการแบบดูถูกอะ
จนทำให้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมหนูรัฐเนี่ยร้องไห้นะคะ
หนักกว่านั้นเขาบอกว่ามันจะมีการใช้อุปกรณ์ที่คล้ายๆกับอวัยวะเพศชายอะ อืม
เอามาแกล้งให้หนูรัฐดม
แล้วก็มีการหัวเราะเยาะอะไรประมาณนี้

ทนไม่ไหวค่ะไม่พอใจเลยนะคะ
เข้ามาถล่มโจมตีกันหนักมาก
จนทำให้คลิปนี้ต้องถูกลบไป

บอกว่าทั้งหมดมันเป็นการเตรียมกันไว้ก่อนนะ

อุปกรณ์ที่เธอเอามาให้น้องดมเนี่ยมันคือ
ของใหม่นะคะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ
แล้วตัวเองก็ผ่านการแปลงเพศมาแล้ว

ก็คือตอนนี้ก็เลยเกิดเป็นกระแสแอนตี้
ดูเหมือนว่าจะเป็นการแบบไปดูถูกไปเหยียดหนูรัฐ
ซึ่งเขาเป็นบุคคลที่มีความผิดปกติอยู่แล้ว

เพราะว่ามันเป็นเหมือนกันที่เราไปแบบ
ดูถูกความบกพร่องของคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้

ต้องบอกว่ามันเป็นโซเชียลมันเป็นดาบสองคมนะ
ทำอะไรก็ต้องคิดกันเยอะนิดนึงนะ

เพราะกระแสตีกลับขึ้นมามันพังเหมือนกันนะ